โมงห้าสิบสามนาทีนะครับมาติดตามกันต่อครับเกาะติดเลือกตั้ง
นะครับนับถอยหลังอีกเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์แล้วนะครับ
อย่าลืมไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงนะฮะ คุณผู้ชมครับบรรยากาศ
การลงพื้นที่ประสัยหาเสียงของแต่ละพักก็เข้มข้นนะฮะ
พลังประชารัฐเขาลงใต้กันครับลุงป้อมนี่นะฮะพลเอก
ประวิทย์เขาลงไปเมื่อวานนครศรีธรรมราชก็ไปทำบุญนะฮะ
เอาเลิกเอาชัยเห็นว่ามีร้อยตำรวจเอกธรรมนัฐพรหมเผ่า
ก็ไปด้วยนะฮะและทีนี้เนี่ยในช่วงของการปราศัยหาเสียง
เนี่ยคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ประธานยุทธศาสตร์การเมืองพรรค
พลังประชารัฐเขาขึ้นปราศัย พลังประชารัฐถ้าจะชู ค่ะ
แคนดิเดตนายกดันคนเป็นนายกต้องชูลุงอะไรฮะ ลุง
ตอนปลาใสสะดุ้งกันทั้งแถบฮะ
จะให้เด็กหนุ่มเด็กสาวเป็นนายกเอาไหมพี่น้อง เลือกพรรคพลังประชารัฐ
เลือกพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีครับพี่น้อง ขอบพระคุณครับพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว นะคะ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ดิฉันเอาหูฟังออกก่อนเออเออ ข้างหลังเลิ่ก ลั่กนะ

ผมก็ไม่ แน่ใจ ว่าเจ้าตัวรู้หรือ เปล่าอะ เลือกพรรคพลังประชารัฐ เลือก พลเอกประยุทธ์ แต่ข้างหลังก็สะดุ้งเลย
ข้างหลังคือเลิกลักหันมองกันเฮ้ยเมื่อกี้ได้ยินเหมือนกันหรือเปล่าหรือยังไง
เขาจะบอกว่าถ้าเลือกพลังประชารัฐเนี่ยก็ต้องเลือก ลุงป้อม

แต่ดันหลุดพูดชื่อพลเอกประยุทธ์ซะอย่างนั้นเลย
ปล่อยไก่ตัวเบอร์เริ่มเลยครับคนเขาก็แซวกัน
พอพูดชื่อลุงตู่พลเอกประยุทธ์

แต่ว่าอยู่คนละจังหวัดอยู่พัทธลุงครับนี่นะ
เมื่อวานนี้ลงใต้ไหว้พระขอพรที่วัดเขาอ้ออำเภอควนขนุนครับ

ประชาชนมารุมกอดมารุมถ่ายรูปเหมือนซุปตาเลยอะ
แล้วช่วงนี้ลุงตู่อารมณ์ดียิ้มแย้มให้คนแบบว่าถ่ายรูปนี่แบบนี้นะฮะ
มีคุณลุงคนหนึ่งครับเอาแหวนพิรอดหัวราหูตระกุดจันเพล
อบให้เป็นเครื่องรางแห่งโชคลาภขอให้ชนะการเลือกตั้ง
นี่คนนี้นะฮะโอ้โหของดีของขลังเอามามอบให้นะครับ
หลังจากนั้นครับพลเอกประยุทธ์ไปไหว้พระในโบสถ์
มีคนเหลือไปเห็นรูปปั้นจิตรกรรมนูนต่ำผนังวิหาร
เป็นภาพนี้บิ๊กตูกับบิ๊กป้อม
โชว์ใส่นาฬิกาทองสองเรือนแหวนเพชรสองวงซ่อนอยู่ที่ผนังโบสถ์ด้วย
โอ้โฮ อาค่ะ เจ้าตัวก็ยิ้มนะเ จ้าตัวก็ยิ้มนะฮะ
แล้วก็ไปไหว้พระอ้าวนี่คือเรื่องราว
ความเข้มข้นของการเมืองและบรรยากาศการปราศัยหาเสียงครับ